คราวนี้นี่เป็นเหตุที่สะเทือนใจเหมือนกัน
เพราะว่าแม่พาลูกวัยเก้าขวบไปขายบริการ
เจ้าหน้าที่ไปบุกจับแม่ก็รับสารภาพค่ะว่าแม่ทำจริง
นี่เมื่อคืนนะคะทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ของแม่เด็กวัยเก้าขวบที่สระบุรี
เพราะว่าตำรวจเขาก็ไปสืบเจ้าหน้าที่เขาไปสืบมาว่า

แม่ก็รับสารภาพนะว่าพาลูกไปขายบริการจริง
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะ
เมษาปีที่แล้วมีคนมาชวนให้ทำ
แม่น่ะทำครั้งแรกแล้วก็ทำครั้งเดียวด้วย

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเอาตัวแม่คนนี้
ไปสอบปากคำที่สพดอนพุธ
แล้วก็พาแม่เดินทางมาที่ปคมที่กรุงเทพ
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะว่าคนที่มาซื้อบริการ
คนที่เอาคลิปมาแชร์เนี่ยคือใคร
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเรานะคะก็ไปที่บ้าน
ของสามีของผู้หญิงคนนี้เจอกับแม่สามี

ลูกสะพ้ายเอาหลานไปขายบริการ
ก็เพิ่งรู้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาคุมตัวลูกสะพ้าย
เสียใจนะรักหลานคนนี้มากเลย
ส่วนสามีสามีของผู้หญิงคนนี้
เขาก็ยืนยันนะว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
ผมไม่รู้หรอกว่าเมียผมทำแบบนี้
ลูกทั้งสองคนผมก็รักมากรักเหมือนลูกแท้เลย
อยากจะเอาลูกกลับมาดูแลเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ อยากให้จับไอ้
ที่ปล่อยคลิปเนี่ยครับแล้วจับคนในคนนั้นให้ได้ครับ ก็สงสารน้องเขาด้วยแล้วก็คนที่ทำเนี่ยมันมันไม่ใช่คนแล้วผมพูดอะไร
ไม่ออก เขาทำลายอนาคตเด็กเล็กไงครับ ใช่ครับ
ทำลายอนาคตเด็กไปเลย อืม เรารู้สึกยังไงครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แย่ แย่มากเลย ไม่ทราบครับ ผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่เรายืนยันว่าเราไม่ทราบเหตุการณ์นี้เรา

มากครับเพราะผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กอะ

ใช่ครับผมผูกพันกับเขามาตั้งแต่น้องคนน้องคนเล็กอะ
เนี่ยพ่อเลี้ยงบอกว่าไม่รู้เลยนะว่าภรรยาเธอไปทำแบบนี้กับลูก

นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวสระบุรีค่ะ

ว่าเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็นำตัวเด็กทั้งสองคน
คือน้องวัยเก้าขวบแล้วก็น้องสาวคนเล็กไปที่ปคมกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วย
แล้วก็ขยายผลจับกลุ่มเรื่องของการซื้อบริการต่อด้วยนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยทางมูลนิธิเส้นได้เนี่ยก็แถลงข่าวนะ
เรื่องนี้ด้วยทางมูลนิธิบอกว่าได้ฟังข้อได้จริงจากแม่แล้วนะ
แม่เด็กก็ยอมรับว่าถ่ายคลิปเด็กคนเดียว
เด็กไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กอายุเจ็ดขวบ
แล้วคลิปที่แชร์กันว่ามีคนมาซื้อบริการตามคลิปเนี่ยแม่บอกว่าจริงอะ
ตกลงกับผู้ชายคนนั้นนะว่าห้ามล่วงละเมิดทางเพศลูก
แค่ต้องการเอาลูกไปถ่ายคลิปสยิวแค่นั้นเอง
แม่ให้เหตุผลแบบนี้ค่ะคุณวราพร
ว่าฝั่งนั้นเขาขู่ว่าฉันห้ามบอกใคร
งั้นเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้มาแฉมาแบล็คเมล
เรื่องทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกับโดนโดนฝั่งนั้นเขากำหนดมา
ว่าอยากให้ลูกทำแบบนั้นทำแบบนี้ค่ะ
แล้วล่าสุดนักข่าวของเราโทรไปหาแม่เลยนะ
แม่บอกว่า ทำ แบบนี้มาสองปี แล้ว ออกมาจากอำนาจทาง ปกครองของพ่อแม่เขาเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงที่เขาเป็นคนข่มขืนลูกสาว
เขาทำแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตังค์มาให้
แล้วช่วงนั้นเธอร้อนเงินด้วยไงเธอบอกว่าเธอไม่มีตังค์อะ
แรกก็มีแค่ถ่ายคลิปลูกอาบน้ำ
แต่หลังจากนั้นก็พลาดไป

แต่ทีนี้พอคลิปมันหลุดมาในกลุ่มไลน์นี่หลุดมาเพียบเลยนะ

มีคนมาบอกเธอด้วยนะว่าทำแบบนี้ไม่ถูก
เธอก็เลยหยุดแล้วไม่มีการถ่ายคลิปลูกแล้ว

แล้วเธอหยุดถ่ายคลิปลูกมาประมาณปีนึงแล้วอะค่ะ
มันกลายเป็นข่าวที่ฟังแล้วมันก็หดหูใจนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็ต้องขยายผลกันต่อไปนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างค่ะเรื่องของ